ครอบครัวนี้เขาเจอหมาของเพื่อนบ้านเนี่ยปล่อยออกมาหมากำลังวิ่งมาทำท่าคล้ายจะกัด
กลัวฮะเอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานก่อน
ถ้าเกิดอะไรขึ้นจะได้มีคลิปหลักฐาน
ปรากฏว่าเจ้าของหมาออกมาไม่พอใจครับหลังจากนั้นต่างฝ่ายขึ้นเสียงด่าทอกัน
เสียงดังขึ้นดังขึ้นแล้วมีจังหวะหนึ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งอะ
ชักปืนออกมาแล้วพูดจาเชิงข่มขู่ด้วย ค่ะ

การเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาประมาณ สี่ ทุ่ม
ฝั่งครอบครัวนี้ฮะ พ่อแม่ลูกจะกลับเข้าบ้าน
ระหว่างที่รอให้เมียเนี่ยเปิดประตูจู่หมาเพื่อนบ้านนะครับ
ซึ่งบ้านอยู่ติดกันวิ่งเข้ามาทำท่าคล้ายจะกัด
ก็ด้วยความกลัวก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้
เพื่อเป็นหลักฐานถ้าหากว่าหมามันกัดจริง
จู่เพื่อนบ้านซึ่งเป็นเจ้าของหมาไม่พอใจครับ
ด่าพวกเขาก็เลยทะเลาะกันเหมือนที่เห็นในคลิป
ยังไม่พอผู้หญิงเนี่ยถือปืนออกมาในเชิงคล้ายข่มขู่
แล้วพูดว่ามึงออกมาข้างนอกระวังจะวูบไม่รู้ตัว
ส่วนผู้ชายมาถีบประตูรั้วไม้รั้วฝาข้างบ้านจนเสียหายครับ
ครอบครัวนี้พ่อแม่ลูกเขาไม่สบายใจแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
เห็นว่าล่าสุดถึงขั้นว่าประกาศขายบ้านเลยครับ
ไม่อยากมีปัญหาคารากสังอีกต่อไป
ทีมข่าวเดินทางไปพูดคุยกันกับฝั่งของคนที่เขาร้องเรียนก่อน
คุณจันเพลครับ ในพื้นที่ตัวเมืองโคราช บ้านเอื้ออาทรบ้านเกาะ
เล่าให้ฟังบอกว่ามีเรื่องทะเลาะบาดหมาง
กินแหนงแคลงใจกันกับเพื่อนบ้านคู่กรณีเป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้ทะเลาะกันเรื่องหมาพันบางแก้วของคู่กรณี
ปล่อยให้ออกมาอึมาฉี่ข้างนอกแล้วทำท่าจะมากัดด้วย
หมาบางแก้วเขาก็กลัวไงว่ามันดุ อะ ค่ะ
แทนที่เจ้าของหมาจะแก้ไขไม่ปล่อยหมาออกมา
ปรากฏว่ากลับโดนด่าทอครับด่าหยาบคล้าย

และ ยี่สิบสาม ตุลาคมก็มาเกิดปัญหาทะเลาะกันอีกรอบหนึ่ง
หลังจากนั้นรุ่งขึ้นครับ กล้องวงจรปิด
จับภาพและเสียงเอาไว้ได้
ปรากฏว่าเพื่อนบ้านมาตะโกนด่า
มากล่าวหาว่าโอ๊ยครอบครัวนี้เป็นพวกขี้เมา
เมาแล้วชอบหาเรื่องเหมือนต้องการทำให้เพื่อนบ้านคนอื่น
ได้ยินและเข้าใจผิด
เขาก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป
ไม่ไหวแล้ว ปวดหัวไม่สบายใจ ค่ะ
ขายบ้านเลยดีกว่าไปอยู่ที่อื่นดีกว่า
ไม่อยากทะเลาะอีกแล้วลองฟังดูหน่อยฮะ
เมาแล้วเปรี้ยว อยากกินกะโหลกว่ะ
นะหาเรื่องคนเว้ย เว้ย รีบ

ยั่วยุดีนะไอ้

มาตอนนี้ก็ได้ยั่วกูไม่ใช่เหรอ ถ่ายคลิป
ขายนายยั่วไม่ใช่
ไม่รู้จะอยู่ยังไงคือเขาขู่เราจะยิงเราอะ

เขามีปืนเราไม่มีปืนเราไม่มีอะไรสักอย่างอะ

ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่ามีปืนนะ

ตอนแรกไม่รู้ว่าเขามีปืนว่าเอาปืน

แต่ไม่รู้ว่าเขาจะพกปืนใส่เราขนาดนั้น

พี่กลัวจนติดติดป้ายบ้านขายเลย

ดูดิน่ะติดป้ายขายแล้วไปถ่ายได้เลย

ยังมีเพื่อนบ้านอีกคนชื่อว่าป้าตุ้มครับ
ป้าตุ้มบอกว่าเมื่อสิบปีก่อนก็เคยมีปัญหากับเพื่อนบ้าน

ปล่อยหมามากัดกับหมาของป้าตุ้ม

ฝ่ายชายถือดาบมาฟันต้นไม้ขู่
และตั้งแต่นั้นมาถูกคู่กรณี

หญิงมายืนด่าอยู่บ่อยครับ
ตุ้มบอกป้าเองก็เครียดเหมือนกันนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอาเราไปพูด

อันนี้เป็นข้อมูลจากในฝั่งของเพื่อนบ้านนะครับ

อยากจะคุยกับทางฝั่งเจ้าของหมาด้วย

เพราะว่าล็อกประตูเลยปิดบ้านเงียบ

จะได้ฟังทุกมุมก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
และจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้ยังไงบ้างนะฮะ
แต่ก็เครียดแทนเนอะมีปัญหากับเพื่อนบ้าน